คุณผู้ชมคะอีกคดีหนึ่งที่เราตามกันต่อก็คือคดีที่ฆ่าเสียเจ้าของปั๊มน้ำมันนะคะ ครับ
ในพื้นที่จังหวัดสะแก้วนั่นเองคือเจ้าของปั๊มเนี่ยเสียชีวิต
ส่วนภรรยาเจ้าของปั๊มนี่ก็ได้รับบาดเจ็บนะคะ
เรื่องนี้เนี่ยทางด้านพลตำรวจเอกสุชาติธีรสวัสดิ์เจรตำรวจแห่งชาติ
เมื่อวานค่ะลงพื้นที่ไปที่จังหวัดสะแก้วนะคะไปเร่งคลี่คลายคดีนี้
แล้วก็ตามตัวผู้ต้องหาทั้งสองคนก็คือ
นายพันศักดิ์มงคลศิลป์อดีตตำรวจยศพันตำรวจโทที่เป็นมือฆ่า
แล้วก็ภรรยาของนายพันศักดิ์นะคะ
ที่จะรวบรวมพยาหลักฐานออกหมายจับผู้ต้องสงสัยที่มากกว่าหนึ่งคน
แล้วมีส่วนเกี่ยวข้องกับกรณีที่เฮียท้งหรือว่านายดำรงฤทธิ์กิติวราพร
ผู้ต้องสงสัยจากการจ้างวานฆ่า เนื่องจากพบว่าเป็นพยานหลักฐานเชื่อมโยงนะคะ
นอกจากนี้ก็ยืนยันด้วยบอกว่าไม่ได้กังวลใจในการดำเนินคดี
หรือว่าการติดตามตัวผู้ต้องหาที่ชื่อว่านายพันศักดิ์เป็นอดีตตำรวจมือสังหาร
เพราะว่าตอนนี้ตำรวจก็มีข้อมูลคดีของผู้ต้องหาอยู่แล้ว
รวมถึงมั่นใจศักยภาพของทีมชุดสืบสวนด้วย
สามารถที่จะคลี่คลายคดีแล้วก็ทำสำนวนได้อย่างรัฐกลุ่ม
โดยไม่มีอิทธิพลหรือว่าไม่มีเรื่องของเบื้องหลังอะไรเข้ามาเกี่ยวข้อง
แม้ว่าทางด้านผู้ต้องหาจะเคยเป็นอดีตตำรวจ หรือว่าเป็นลูกน้องของนักการเมืองก็ตาม
เรื่องนี้ท่านบอกว่าไม่ต้องกังวลนะคะ
ส่วนการสอบสวนบุคคลใกล้ชิดนายดำรงฤทธิ์ ตำรวจสภ.ลืออำนาจจังหวัดอำนาจเจริญเนี่ย
สอบปากคำเอาไว้ทั้งหมดแล้วนะคะ
ตอนนี้อยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐาน
หาสาเหตุการตายที่แน่ชัดเพราะว่ามันมีปมสงสัยค่ะ
ว่าที่เฮียท้งเสียชีวิตเพราะว่าถูกฆ่าตัดตอน
หรือเป็นการฆ่าตัวตายเพื่อหนีความผิด
ทีนี้เรื่องของการติดตามตัวนายพันศักดิ์อดีตตำรวจเนี่ยนะคะ
ก็คาดว่าตอนนี้เนี่ยมันมีข้อมูลมาบอกว่าตำรวจไปตรวจสอบความเคลื่อนไหวนะคะ
แล้วไปเจอสัญญาณโทรศัพท์ ไปอยู่แนวชายแดนไทยกัมพูชา
ก็เลยคาดว่าผู้ต้องหาเนี่ยน่าจะหนีออกนอกประเทศไปไปแล้วนะคะ ทางตำรวจไม่มีความกังวลใจอยู่แล้วครับทางตำรวจภูธรภาคสองเนี่ย มีข้อมูลของ นายพันศักดิ์เนี่ยตั้งแต่ในคดีเก่าอยู่แล้วนะครับ และในทางสืบสวนก็เชื่อว่านายพันศักดิ์เนี่ย กับ ผู้จ้างหวานที่ไปเสียชีวิต
น่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับการก่อเหตุในเหตุอื่นอีกเช่นเดียวกัน
ซึ่งอยู่ในระหว่างการรวบรวมพยาหลักฐาน
ในในเรื่องการติดตาม อยู่ในขีดความสามารถของตำรวจภูธรภาคสองอยู่แล้วครับ
ส่วนที่บอกว่าไปพบสัญญาณโทรศัพท์ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาเนี่ยนะคะ
ทางบ้านเราก็มีการประสานกับทางเพื่อนบ้านโดยรอบเอาไว้ทั้งหมดแล้วด้วย
แล้วก็มีรายงานว่าชุดสืบสวนไปตรวจค้นบ้านของนายพันศักดิ์อดีตตำรวจ
ซึ่งบ้านของนายพันศักดิ์อยู่ในพื้นที่อำเภอเขาชะกันที่จังหวัดสาแก้วค่ะ
พอไปถึงก็บ้านเนี่ยปิดเงียบเลยนะคะแล้วก็ไม่ได้มีใครให้ข้อมูลนะคะ